มาดูเรื่องจดหมายบอกความในใจที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาล
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไปเจอความในใจ
ซึ่งเขียนลงในกางเกงในของเธอโดยผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเขาบอกว่าข้อความเนี่ยคือเขียนประมาณว่า
เอากางเกงในของเธอไปสำเร็จความไคร้แล้ว
แล้วอยากจะ เออเออจุดจุดกับคนใส่จัง
เขียนด้วยปากกาลงในกางเกงในของเธอแบบนี้
เขียนความในใจแต่ความในใจแบบนี้ไม่อยากอ่านนะ
ไม่อยากได้เลย เออและเป็นเห็นเป็นคราบด้วยนะเป็น จิตอะ คราบอะไรคะ
คราบหมึกปากกา คราบอะไรบางอย่าง
ที่มันเกลอะกรังอยู่ที่กางเกงในนี่แหละนะคะ
เอาผู้หญิงคนนี้ค่ะอายุสามสิบปี
เป็นพนักงานสปาแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน
เอากางเกงในของเธอซึ่งถูกชายปริศนา
ขโมยไปจากราวตากผ้าหน้าห้องเช่าเลย
สำเร็จความไคร้แล้วก็เขียนข้อความในเชิงลามกคุกคาม
เอาเนี่ยแหละเป็นหลักฐานสำคัญไปแจ้งความกับตำรวจ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลพรมเขียนผู้กำกับการสพหัวหิน
ให้ช่วยตามสืบตัวคนร้ายหน่อย
เธอเล่าว่าสองมกราคมที่ผ่านมาช่วงเช้า

เห็นว่ากางเกงในที่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ย
หนีบไว้ตรงราวตากผ้ามันตกอยู่กับพื้นได้ไง
หยิบขึ้นมาเอ้ากางเกงในมันแปลกไป
มีคราบบางอย่างแข็งเกอะกังเกอะกัง
แล้วก็มีข้อความที่อ่านแล้วตกใจกลัว
กังวลเป็นอย่างมากในข้อความที่เขาเขียนไว้นะคะ
ข้อความดังกล่าวเขียนทำนองว่าสำเร็จความไคร่
ใส่กางเกงในเธอแล้ว หอมมากเลยนะ

หลังจากนั้นเธอก็เลยโทรหาเจ้าของบ้าน
คืออยู่ไม่ได้แล้วตอนนั้นใจแบบกังวลมากแล้ว
โทรหาเจ้าของบ้านเปิดกล้องวงจรปิดให้หนูดูหน่อย
หลังจากนั้นเธอก็เอากางเกงในเนี่ย
ถ่ายรูปกางเกงในโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เขียนข้อความเล่าเรื่องราวทั้งหมด
เพื่อหวังจะให้คนในหัวหินเนี่ย
ระวังแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อย

หนูก็อาบน้ำเสร็จแล้วหนูจะแต่งตัว
แล้วก็หนูก็ไปเอาผ้าที่ราวตากผ้า
เสร็จแล้วก็เห็นกางเกงในค่ะหล่นอยู่
แล้วก็หนูก็เก็บขึ้นมาก็เห็นเป็นเขียนนะคะ

คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาทำอะไร
แล้วก็เขาอยากทำอะไรกับเราอะไรแบบนี้ค่ะ

ว่าตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงมาก

แต่ก็ยังไม่อยากย้ายออกจากบ้านเช่านี้

อยู่บ้านเช่าหลังนี้เจ็ดปีแล้ว
ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้นเลย
ตอนนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วไม่สบายใจ

เธอก็เลยคิดกับตัวเองเอ๊ะหรือบางทีต้องย้ายออกแล้วล่ะ
ส่วนตัวไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษนะคะ
อยากให้ตำรวจช่วยติดตามจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดมาให้หน่อย
จะได้สบายใจจะได้อยู่อย่างสบายใจต่อ
อยากจะเตือนภัยผู้หญิงด้วยว่าอย่าไว้ใจใครให้มันมากนัก
ระวังสังเกตคนรอบข้างว่าแต่ละคนเขาเป็นอย่างไร
โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่คนเดียวต้องระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลนะคะหลังจากที่ได้รับแจ้งความจากผู้หญิงคนนี้
สั่งให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐาน
และคุณคะคนร้ายคิดผิดนะคะที่เอากลับไปทิ้งไว้ให้เขาแบบนี้
เพราะเขาได้ ดีเอ็นเอ แน่นอนซึ่งมันติดอยู่ในกางเกงในนั่นแหละ
หลังจากนี้นะคะก็จะให้ชุดสืบสวนลงไปเก็บข้อมูล
แล้วก็ไปพบผู้เสียหายแล้วก็ประสานกับเจ้าของบ้านเนี่ย
มาขอดูกล้องวงจรปิดซึ่งเจ้าของบ้านตอนนี้นะคะ

ทางตำรวจพยายามเร่งรัดสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดเพื่อความสบายใจของสาวสปาคนนี้ค่ะ